ท่านผู้ชมครับที่บุรีรำนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งไปรับจ้าง
ลื้อถอนป้ายโฆษณามันสูงเนี่ยยี่สิบเมตรกว่า ปรากฏว่าไปวูบอยู่ข้างบน ค่ะ
นะวูบและชักเกร็งด้วยนะครับทุกผู้ชมครับดูตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปช่วยเหลือนำตัวลงมานะฮะ
ตรงนี้นะครับตอนที่ พยายามปีนขึ้นไป ก็ต้องหาอุปกรณ์ขึ้นไปนำตัวลงมาครับ
มันสูงมากนะคะ ยี่สิบเมตรกว่าได้ แล้วมีอาการชักเกร็งอยู่ด้านบนด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
ทีนี้กู้ภัยก็ต้องต้องวางแผนอะนี่ฮะเห็นไหมฮะตอนที่เขาชักอยู่

แต่ปัญหาก็คือว่าเอาละขึ้นไปถึงตัวเขาแล้วเนี่ยจะเอาเขาลงมายังไง
ก็เลยต้องมีแผ่นที่นำไปรับตัวเขาแล้วก็ค่อย โหนสลิงลงมานะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ชายคนนี้อายุห้าสิบปีนะครับชื่อประยูนนะฮะ
เป็นผู้ที่มารับจ้างลื้อถอนป้ายโฆษณาขนาดใหญ่สูงยี่สิบกว่าเมตรนะครับ
ที่แยกแสนสุริตำบลอีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำนะครับ
ก็ค่อนข้างที่จะลำบากลำบลหน่อยแต่สุดท้ายก็นำตัวลงมาได้นะครับ
คือต้องทำงานแข่งกับเวลาด้วยนั่นแหละเพราะว่าเขาชักเกร็งอยู่เป็นระยะ
แล้วชีพจรค่อนข้างอ่อนนะฮะต้องใช้วิธีชักลอกนะฮะ
ในการที่จะนำลงมานะครับใช้เวลาอยู่เกือบสามชั่วโมงนะ
นี่เกือบสามชั่วโมงนะครับสุดท้ายนำลงมาได้อย่างปลอดภัย
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับ
พี่ชายเนี่ยมาทำงานด้วยกันบอกว่า ตัวพี่ชายกับน้องชายก็คือ
คนที่วูบอยู่ด้านบนเนี่ยก็คือนายประยูนเนี่ย
รับจ้างมาลื้อถอนป้ายโฆษณาที่หมดสัญญาเช่า
วันนี้เนี่ยมาทำงานกันเป็นวันที่สาม
ก่อนจะขึ้นไปน้องไม่ได้กินข้าวเช้า
นี่ฮะแล้วพี่ชายบอกน้องก็ดื่มเหล้ามานิดหน่อยด้วย
ขึ้นไปทำงานตัดเหล็กอยู่ด้านบนอยู่ดีน้องชายเนี่ยวูบแล้วชักเกร็ง
พี่ชายก็อยู่ด้วยนะแต่พี่ชายบอกว่าผมก็ไม่รู้จะช่วยเหลือลงมายังไง
ตัดสินใจรีบปีนลงมาแล้วรีบไปแจ้งกู้ภัยให้มาช่วย
โชคดีมากที่ช่วยเหลือนำตัวน้องชายลงมาได้ทัน
พี่ชายบอกต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่จริงนี่ตอนนำลงมาฮะ ค่ะ
ก็ทุลักทุเลพอสมควรแต่เจ้าหน้าที่ก็พยายามช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะคะ
โอ้โห คือจังหวะขึ้นไปด้านบนก็วูบพอดีเลยตรงจังหวะตอนนั้นนะฮะ โอ้โห